ที่บ้านหลังหนึ่งที่อ่อนนุษย์ในกรุงเทพเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ที่บ้านหลังนี้เนี่ยเขามีกันอยู่เก้าคนนะฮะ
ติดโควิดกันไปนะครับ คุณตาของบ้านเสียชีวิตไปแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะไปรับร่างคุณตาปรากฏว่าตอนไปรับร่างคุณตา
เอาคุณยายเสียชีวิตอีก กลายเป็นสองศพแล้วนะฮะ จากการรอเตียงนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ของทางร่วมกระตันยูนะครับ
คุณอัญวุฒิโพอำภัยเป็นเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันอยู่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษโควิด สิบเก้า
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในบ้านหลังหนึ่งในซอยอ่อนนุชหกสิบหก ที่ประเวศกรุงเทพ
เป็นบ้านคือในรั้วเดียวกันเนี่ยเขามีบ้านอยู่สองครอบครัวสองหลัง
ครอบครัวนึงเนี่ยติดโควิดห้าคน อีกหลังนึงติดสี่คน
นี่เป็นช่วงที่รับศพคุณตาคุณยายออกมานะฮะ
คือเก้าคนเนี่ยมีสามคนที่ได้เตียงแล้ว นะที่เหลือรอเตียงอยู่บ้าน
เมื่อวานนี้ได้รับแจ้งจากครอบครัวนี้บอกว่าช่วยมารับศพคุณตาวัยแปดสิบสองปีในบ้านที่ติดโควิดหน่อยเถอะ
เพราะรอเตียงจนเสียชีวิตแล้ว เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ้าวเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปรับ
เพราะว่าต้องมีชุดปฏิบัติการของโควิดในการที่จะเตรียมลงเตรียมโลงศพประสานกับทางวัดอะไรด้วย
วันนี้ตั้งใจจะมารับศพคุณตาแต่เมื่อเช้าฮะคุณอัญวุฒิบอกว่าทางครอบครัวโทรมาแจ้งเพิ่ม ค่ะ
บอกว่านี่ฮะท่านผู้ชมครับต้องเอามาสองโรงศพเพราะนอกจากคุณตาอายุแปดสิบสองเนี่ยเมื่อเช้า
คุณยายอายุแปดสิบก็เสียชีวิตลงแล้วนะ นี่ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ครับ
แม่มาศพแรกมานี่ดีกว่า เอาง่ายๆก็ได้เอาแม่ใส่ที่มีฝา

ออกมาแล้วครับ
อันนี้เป็นศพคุณตานะครับศพที่สอง

เสือปลาคุณยายขึ้น

ปลา อ่าคุณ
ตา คุณตาขึ้น

คุณตา

แล้ว

ใช่ค่ะ บ้านอยู่ซอยอ่อนนุ

พ เผื่อเจ้า

สิบเก้า แล้วก็รอคอยการรัก

สิบปี เครียด

สิบเก้า เครียดจนถึง

ครับทีนี้ค่ะ

หน้านี้ลูกเนี่ยเอา

มปรากฏว่าขึ้น

เชื้อนะคะก็เลย

สามวันแต่เครียดมาก

ก็คือผู้ตายใช้

ไป คาดว่าน่า

กู้ภัยมาก็

แบบนี้ค่ะ

มารักษาอยู่ที่บ้านเนี่ยอย่างซอยบ้านผมเนี่ยหลายหลังคาเรือนเลย
โควิดอยู่ทั้งครอบครัวเลยครับไม่มีที่ไปเลยครับ
ถ้าในโซนในโซนที่ผมปฏิบัติอยู่เนี่ยมีมีมีแทบจะทุกวัน
มีถ้าจะทุกผัดวันละผัดละสองศพศพศพ